เรื่องราวที่เกิดขึ้นในบรรดาแก๊งของเราอาจจะเป็นยังไง

แต่ว่าแอนเชื่อว่าเราคบกันมานานเนาะเราเป็นเพื่อนกันมา
มันนี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่ทะเลาะกัน มันก็มีหยุมหยิม
คือผู้หญิงเจ็ดคนมาอยู่รวมกันบางทีมันก็มีการน้อยใจกันบ้าง
แต่กลุ่มเราค่อนข้างแมนนะ เอาจริงๆเราคบกันแบบแมนๆไม่ค่อยหยุ่มหยิม
แต่มันก็มีบ้างค่ะ คนเราอยู่ด้วยกันเยอะๆผิดใจกันบ้างมันมี
แล้วท้ายที่สุดแล้วก็คือก็กลับมาอยู่กันเหมือนเดิม
ก็ ค่ะ เราเป็นกาว ใจให้ไหมคะ
เรื่องนี้ต้องบอกว่าเราไม่เทข้างใคร ไม่ไม่มีใครเป็นพวกใคร
เพราะว่าทุกคนคือเพื่อนรักเหมือนเดิม
เพียงแต่ว่าแอนเชื่อว่าเวลาจะเป็นสิ่งที่จะทำให้ทุกอย่างมันมันดีขึ้น

งานนี้แอนว่าผู้หญิงไม่ผิด นะคะ เออเออ
อันนี้แอนชัดเจนว่าเพื่อนเราทั้งคู่เรารักทั้งคู่เพื่อนเราไม่ผิด
งานนี้เราว่านะ ผู้ชายไม่ดี จบ อ่า อ่า
ส่วนตัวนะคะ แอนรู้ แอนมารู้ตอนไหน
รู้ก็พร้อมรู้พร้อมเจนนี่
รู้เพราะว่าคุยกันแล้วก็เขาก็ทุกครั้งที่เขามีปัญหา
เหมือนมันบางทีอย่างที่บอกเราไม่ได้เจอกันทุกวัน

วันนั้นนั่งอ่านดู story เขาตอนเช้าแล้วเราเป็นวันที่เราต้องไปทำงานพอดี
ก็ทักเข้าไปว่าแบบเป็นยังไงบ้าง
เขาก็โทรมาเขาก็เล่าให้ฟังว่ามันมีเหตุการณ์แบบนี้แบบนี้นะเพื่อนทำยังไงดี

เราก็ด้วยความที่เราก็แบบเราไม่เราไม่ใส่อารมณ์นะเรื่องเราก็ฟังเหตุผลจากเขาก่อน
เราก็บอกว่าอันนี้เราก็รู้จักเจนนี่ก่อนนะ
ความคิดเราถ้าเป็นเราเราจะทำแบบนี้เราคิดแบบนี้แบบนี้แบบนี้ เพื่อนก็ตั้งสติดีๆแล้วกันว่าจะเอายังไง
แล้วหลังจากนั้นเราก็แน่นอนเราก็ต้องคุยกับวุ้นอยู่แล้ว มันเป็นยังไงเรื่องมันเป็นยังไงเราก็เราก็ฟังรวมกับก็ต้องคุยกับนานาด้วย
เพราะว่าก็เป็นเป็นเป็นกาวใจมาตลอด แล้วก็จะรู้ข้อมูลค่อนข้างแน่นคือพูดตรงว่าตัวเองไม่ค่อยรู้คือรู้ทีหลังเพราะเลี้ยงลูกอย่างเดียวเราก็บอกแล้วว่าแบบเราไม่รู้เรื่อง
พอเราฟังเรื่องราวทั้งหมดแล้วเราก็บอกว่า เดี๋ยวก็คืนดีกัน ทั้งนี้ทั้งนั้นคือวุ้นก็ไม่ผิดเจนนี่ก็ไม่ผิด คือความรู้สึกของแต่ละคนมันก็ไม่เหมือนกัน แต่อย่างที่แอนบอกก็ย้อนกลับไปว่าต้นเหตุมันคืออะไร อืม อืม คือจริงๆอืม
แค่นั้นเลย เขาค่อนข้างลำบากใจไหมคะตอนที่ไม่คุยกับเรา ก็ลำบากใจ วุ้นเขาเป็น
คนลำบากแบบเขาเป็นคนแบบ แคร์ความรู้สึกคนค่อนข้างเยอะ เขาคิดมากบางทีอะไรเงี้ยคิดมากเกินไป
กับคำพูดหนึ่งที่เจนนี่บอกว่าคุณพูดมาแบบนี้แล้วเอ้ยใช่เพื่อนหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยคือคำพูดไหน

มันคงจะมีเรื่อง ที่เราเราฟังเราอาจจะเฉยๆ แต่ว่าบางบางช่วงเวลาที่เพื่อนเราเขารู้สึกแบบเสียใจเขาอาจจะฟังแล้วมันอาจจะจี๊ดแต่สำหรับเราเราอาจจะแบบ

แบบเฮ้ยยังไงอะไรอย่างเงี้ยก็มีแต่ว่าทุกคนทุกคนมันเป็นเรื่องที่แบบ
มันก็มันก็เศร้านะ คือเราก็ไม่อยากให้เพื่อนทะเลาะกันไม่อยากให้เพื่อนผิดใจกัน
แต่อย่างที่บอกมันไม่ใช่เหตุการณ์แรกที่เคยเกิดขึ้น
คือเราก็ at the end มันก็คือกลับมาสมานแผลใจกัน
ก็คุยกัน ใช่แอน
เชื่อรอดูมันต้องมีวันที่แบบก็กลับมาเหมือนเดิม
ก็แค่รอเวลา รอเวลาให้มันแบบเรื่องทุกอย่างมันนิ่งลง มันสงบลง ให้แบบคลื่นมันมัน
รับโทรศัพท์กันคนนี้ก็ร้องคนนี้ก็ร้องอะไรอย่างเงี้ยคือ
แต่เราก็ต้องในฐานะที่เป็นเพื่อนเราก็ต้องรับฟัง แล้วก็ไม่พยายามกระพือให้มันแรงอะไรอย่างเงี้ย กับ กระแส เพื่อนๆในกลุ่มเองมีอยากจะคุยกับฝ่ายชายไหมคะว่าเพราะอะไรทำไมถึงทำ ร้าย มัน

มันชัดเจนอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็
แล้วก็คิดว่า

อย่าเอาอย่าพยายามให้คน

เป็นอะไรอย่างเงี้ยแบบมันต้องมาต้องมาต้องมาแบบ

มันมัน อย่างนี้ อย่างนี้เราต้องให้กำลัง
ใจยังไงบ้างเพราะว่าทั้งเจนก็เจ็บทั้งวุ้นก็เจ็บ ก็สู้

กาวใจพวกเราก็จะเป็นแบบว่า
เอาหลานมารวมตัวกันแล้วก็แบบมาสิ

อาศัยรุ่นหลานนี่แหละ เป็นเป็นกาวใจ

เจน บอกว่าถ้าสมมติแบบว่าเพื่อนนัดกันเจนจะถอยอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าตอนนี้เพื่อนๆก็

คืออย่างที่บอกคือช่วงนี้อย่าเพิ่งหวังอะไรมาก
มันคงไม่แบบเฮ้ยกลับมาจูบปากกัน

คืออย่างทุกอย่างมันต้องใช้เวลา

ยังไงมันก็วันหนึ่งมันก็ต้องแบบ

จะหมายถึงว่าแก๊งนางฟ้าก็คือยังเป็นแก๊งนางฟ้าอยู่ ยังไม่แตก
ก็ไม่ได้แตกนะก็อาจจะแบบ

แบบอาจจะแบบอาจจะไม่เห็นครบเจ็ดคน

ดี๋ยวต้องกลับไปดูอีกที ฝั่งฝั่ง ฝั่งพี่คริสดูเครียด ไหมคะมีปรึกษาแล้ว เราเราได้ คุยกับคริสบ้างหรือยัง
คริสเนี่ยเออคริสก็จะแบบเฮ้ย ฉันเกี่ยวอะไรวะ
ก็เลยแบบว่า ก็โทรมาโดยที่ยังไม่รู้เรื่อง
คืออย่างที่บอกก็เลี้ยงลูกก็เลยตอบไปว่า
เรื่องนี้ขอไม่ยุ่งเลี้ยงลูกอยู่ไม่รู้เรื่องจริงๆ
อยากรู้โทรไปถามกันเองเพราะเราก็ไม่รู้ข้อมูลจริงๆ
ว่าตรงนี้มันสะกิดตรงไหนอะไรอย่างเงี้ยอืมยังไม่ได้มีโอกาส
อันนี้ก่อนก่อนจะคุยกันอะไรอย่างเงี้ยเพราะอาทิตย์ที่แล้วก็ไปออกกำลังกายกัน
ก็เจนก็แบบชวนไปออกกำลังกายก็ได้คุยกันแบบนิดๆหน่อยๆ
แต่เขาโอเคแล้วค่ะคือเขาตัดสินใจเขาเป็นคนที่ค่อนข้างแน่วแน่
เวลาเขาคิดแล้วเขาก็จะแบบอย่างนั้นเลย
อย่างที่แอนบอกเมื่อกี้ว่าต้นเหตุมาจากผู้ชายเวลาคุยกับเพื่อนเนี่ย

เพื่อนรู้ค่ะ เพื่อนรู้
เราก็จะบอกเลยว่า เฮ้ย หยุดก่อนนะ
ทุกอย่างที่มันเกิดขึ้นอย่าลืมนะ เพราะว่า
เลว นะ ไม่ใช่เราก็รู้จักกับทุกคนนะเออ เออ

แต่ว่าอันนี้เราไม่เข้าข้างเราเรามุ่งประเด็นว่าเนี่ยจบ

เสียค่ะ ยังบอกด้วยถ้าเจอนะ
เข้าไปเคลียร์ไหมพี่ อะไรทำอะไรดีเคลียร์ให้
เคลียร์ให้เขาก็รู้จักด้วยอะไรอย่างเงี้ย

แต่อันนี้เพื่อนๆในกลุ่มทุกคนก็เหมือนโกรธแทนเกลียดไปแล้วอย่างนี้ไหมคะ?
ไม่ถึงกับเกลียดหรอกค่ะ แต่แค่ว่าความถูกต้องมันต้องมี อ่า
อย่าอย่าแบบเอาเปรียบผู้หญิง ไม่ดีค่ะไม่ดีเลยไม่ดีเลยไม่น่ารักเลย อืม แอนกับแฟนคลับที่ตอนเนี้ย คือเขาจะเข้าไปด่า เขาอีกฝั่งนึงอะไรอย่างเงี้ย พี่แอน โอเคอ่า อ่า อ๋อตอน นี้ก็ก็อย่างของแอลเองเราก็ให้กำลังใจเพื่อนเราก็บอกว่าเฮ้ยอย่าดราม่าเลย สปอย
ทั้งสองคนเนี่ยไม่มีไม่ผิดจบนะก็จะพยายามบอกทุกคนอะไรอย่างเงี้ย
มาเป็นกำลังใจให้คนที่เขาคบกันมาเป็นสิบสิบปีให้เขากลับมารักกันเหมือนเดิมเถอะ

ลงแล้วค่ะหลังจากที่ทั้งสองฝ่ายได้ออกมาแบบ คุยกันแล้วเนาะ
มาบอกเหตุผลของตัวเองแล้วอะไรอย่างนี้
แต่เหมือนแฟนคลับก็ถล่มพี่วุฒิเยอะเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ย
หรอกค่ะเดี๋ยวก็เดี๋ยวถึงเวลาก็ เดี๋ยวก็ค่อยดี
เดี๋ยวทุกอย่างมันก็จะกระจ่างเองเนาะ อืม
ว่าทุกอย่างมันใช้เวลาเราก็จะเห็นอะ
อะไรที่มันเกิดขึ้นจริงไม่จริง มันปิดไม่ได้หรอกเดี๋ยวนี้เนาะ

ก็หวังว่าค่ะ แล้วก็เชื่อมั่นค่ะ เชื่อมั่นว่า
เราก็จะกลับมารักกันเหมือนเดิมค่ะ ดูไทยรัฐทีวี เปิดช่อง สามสิบ